พูดถึงตรุษจีนเนี่ยชุดล่ะชุดล่ะก็ต้องพร้อมถูกไหม
กี่เผาต่างนะคะคุณผู้ชมพาไปสำรวจตลาดกันหน่อยนะคะ
ที่โคราชจะบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากนี่ค่ะอาตีอาหมวยนะคะ
มาซื้อชุดกี่เผากันแล้วราคาขายเป็นยังไง
ราคาขายก็ประมาณประมาณเดียวกับปีที่แล้วนะคะ
ตรงนี้คือร้านน้องพีบูติกนะคะอยู่ที่ถนนซอยตรอกจันทร์ที่โคราชค่ะ

เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาบอกว่าสีแดงคือสีนำโชคถูกไหมแต่ถามว่าหาสีอื่นแล้วได้ไหมก็มีสีเหลืองทองสีน้ำเงินวางขายเช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะน้อยหน่อยนะคะแต่ที่แพงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมปัก
แพงกว่าชุดอื่นนะคะกี่เผาผู้ใหญ่
ราคาขายชุดละ สี่ร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท

เสือคอกลมก็มีชุดอาตีล่ะ
ชุดอาตีก็มีเหมือนกันนะคะอยากได้แบบไหนจัดให้ได้เลย
ทีนี้คุณผู้ชมจะบอกว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าบรรยากาศคึกคัก
เริ่มคลายล็อกแล้วด้วยนะคะก็เลยทำให้บรรยากาศการซื้อขาย
ปีนี้คึกคักกว่าปีที่แล้วยอดขายเพิ่มขึ้นสักประมาณ สามสิบ
แล้วตอนนี้โรงเรียนต่างมีกิจกรรมเทศกาลตรุษจีน
ครูเนี่ยจัดให้ผู้ปกครองกับเด็กเนี่ย
ได้มีการมาทำกิจกรรมร่วมกันกันที่โรงเรียน

ชุดกี่เผาแล้วก็เสื้อคอจีนแบบนี้
ก็เลยทำให้บรรยากาศที่โคราชคึกคักเป็นพิเศษ
แต่ถ้าไปดูที่กำแพงเพชร
มันจะดูเงียบเหงากว่าที่โคราชนะคะ
สวนทางกันเลยค่ะนะคะ

ของคุณจีดาภาค่ะตั้งอยู่หน้าตลาด

บอกว่าโอ้ยปีนี้เงียบมากนะคะ

น้อยกว่าปีที่แล้วยอดขายก็ตกลง
สาเหตุเกิดจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
บวกกับสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นี่ค่ะ

ปีขานลายเสือแบบนี้ขายดีแทนนะคะ

แล้วเวลามาซื้อเนี่ยเขาก็จะมาซื้อกันเป็นครอบครัว
พ่อแม่ลูกก็อยากให้ใส่เหมือนกันนะคะ บางหน่วยงานราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจเขาก็มาสั่งซื้อแบบนี้แหละค่ะ เพื่อให้พนักงานเนี่ยได้สวมใส่ช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ ราคาขายก็พอๆกับปีที่แล้วไม่ต่าง

เริ่มต้นชุดละห้าร้อยแปดสิบบาท
กี่เผาสั้น สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ

ตกแต่งลายตัวละสามร้อยแปดสิบบาทนี่ค่ะ
หรือเสื้อแบบเสื้อยืดธรรมดาเลย

เพราะว่าคนก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ค่อยมีตัง

ขายดีหน่อย ร้อยห้าสิบบาทใช่ค่ะ